ปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่เขากังวลกัน
เพราะเห็นข่าวว่าจะมีการตัดสิทธิเบี้ยคนชราเนี่ย

หลังจากที่คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน

เป็นการลดลงจากงวดปัจจุบัน ยี่สิบห้า สตางค์ครับ
แต่แต่แต่ภาคเอกชนสามสถาบันเนี่ย
เขาบอกว่าไอ้สี่บาทสี่สิบห้าสตางค์มันยังสูงเกินไป
ควรจะเหลือหน่วยละ สี่บาท

ค่าไฟ สี่บาทสี่สิบห้า สตางค์ก็คิดตามสูตรคำนวณค่าไฟฟ้า
ที่อ้างอิงตามราคาเชื้อเพลิง
และสภาพคล่องของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
ถ้าต้องการจะให้ลดเหลือหน่วยละ สี่บาทยี่สิบห้า สตางค์
มันจะต้องใช้เงินอุดหนุนราว หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท
ทั้งหมดนี้คุณผู้ชมต้องรอรัฐบาลชุดใหม่
เข้ามาบริหารจัดการต่อไปนะครับ
ส่วนเรื่องแนวคิดตัดเบี้ยคนชราที่กำลังส่งต่อกันในโซเชียล
คุณผู้ชมกระทรวงการคลังก็ต้องออกมาชี้แจงว่า
ที่ส่งส่งต่อกันนั้นไม่เป็นความจริงครับ
กระทรวงการคลังไม่ได้มีแนวคิดที่จะตัดสิทธิเบี้ยยังชีพของประชาชน
เพียงแต่มีแนวคิดที่จะเสนอให้ทบทวน
ผู้ที่ได้รับสิทธิเบี้ยคนชราเฉพาะกลุ่มที่เป็นผู้มีฐานะร่ำรวย
และไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องพึ่งพาเบี้ยคนชราในการดำรงชีพ
จะได้เอาเงินส่วนต่างเนี่ยคุณผู้ชมมาช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย
แต่ก็ยังเป็นเพียงข้อเสนอในเชิงวิชาการที่เสนอกันภายในเท่านั้นครับ
หากจะดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยก็ต้องพิจารณาหลักเกณฑ์ที่เหมาะสม
ไม่ให้กระทบต่อความเป็นอยู่ของกลุ่มผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย
หรือมีความจำเป็นจะต้องพึ่งพาการช่วยเหลือจากรัฐบาล
ดังนั้นใครแชร์ข่าวนี้แล้วก็เห็นข่าวนี้อย่าเพิ่งตื่นตระหนกตกใจกันไปนะครับ
วิทยาพยากรอากาศ ยี่สิบสี่

เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน
มันและอ่าวไทยครับ ลักษณะอากาศเช่นนี้จะทำให้มีฝนตกหนัก
บางแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนภาคใต้
แล้วก็จะมีฝนตกหนักมากที่ภาคเหนือครับ
โดยฝนจะมีอยู่ใน สามสิบแปด จังหวัดนะครับ
ก็เตือนให้เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก
โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่าน
และพื้นที่ลุ่มด้วยครับ